ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ดีใจยังก็ได้ล้านหนึ่งนะฮะร้องได้แบบนี้ในเพลงแรกรับแล้วค่ะ ห้าพันบาท
เพลงนี้นะครับก็คือเพลงรอยแผลเป็นนะครับเป็นศิลปินคุณคัทริยามารสีนะครับ
ก็เป็นเพลงดังของคุณคัทริยามารสีแต่งโดยครูฉลองผู้สว่างครับ

คิดถึงพี่ตีอย่างเดียวเลย ด้วยสภาพเสียงไม่ดีกลัวแบบ พี่กรรมการเข้าฟังไม่รู้เรื่อง
รายไหนลองอ้าปากสิคะกว้าง

เหมือนกำลังจะฮุบเหงื่อกำลังจะกินเหยื่อ

เอาละครับตอนนี้อาถรรพ์เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน นะฮะ
ได้ถูกทำลายไปแล้วตอนนี้คุณน้ำทิพย์เป็นผู้แข่งขันนะครับ

เหมือนยกภูเขาออกจากอกไปคิดว่าคุณผู้ชมก็เหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มเพลงที่สองกันเลยค่ะคุณป่า
มาถึงเพลงที่สองกันเลย
เพลงที่สองนี้นะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทแล้วนะฮะ
ถ้าพร้อมลืมเพลงแรกไปได้เลยลบมันทิ้งไป
ตอนนี้มาพุ่งความสนใจไปที่เพลงที่สอง
อินโทรเพลงที่สองนะครับมาเลยครับ

คุณผู้ชมคิดว่าคุณน้ำทิพย์ เขาจะเล่นหรือเขาจะหยุด

นั่นนะคะน้องวาวคนสวยของพี่
คิดว่าพี่น้ำทิพย์เล่นค่ะแต่ว่าถ้าไม่มั่นใจยังมีตัวช่วยอยู่ค่ะ
เป็นเพลงที่เรารู้จักไหมครับเพลง

ครับคิดว่าเธอน่าจะร้องได้แต่ที่ไม่ลืมก็คือควรจะใช้ตัวช่วย

ใช้คำนี้เลยว่าควรจะใช้

วิจารณญาณ ครับเพราะว่าเห็นพี่พี่เขาฮัมเพลงออกมาแล้ว
อืม สุดยอดจริง บีมวิเคราะห์ได้ฉลาดมากเลยค่ะ ใช่ครับ เขาเขาฮัม

เขาเขา นี่ก็หลับหูหลับตาชอบอะไรกัน หลอกง่ายจริงๆพวกนี้แหมชักจูงกันง่ายจัง
กลับมาสดใสเลยคุณน้ำทิพย์
เมื่อกี้ตอนเดินไปนี่กังวลมากเลย

ฉันได้ทราบเนื้อทั้งหมดของเพลงนี้แล้ว

ตัวแกยังไป

ไม่เป็นไรค่ะพี่หนูตีไม่เท่าไหร่

เอาละครับก่อนจะไปจุดโน้นจุดนี้มา

ตกลงว่าจะเล่น

เล่น
มีเสียงนิดนึง เล่นค่ะ

ค่ะ

ก็เรียนไว้นะครับตอนนี้มีสะสมอยู่
ในเพลงที่หนึ่งถ้าเล่นหมายความว่าจะคว้าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าได้รับหนึ่งหมื่นแต่ถ้าร้องผิด
ในเพลงที่สองนี้เพลงที่หนึ่งมีอยู่ห้าพันได้ครึ่งหนึ่ง
คือสองพันห้าร้อยบาท นะฮะเอาละครับตอนนี้ก็มาถึงตัวช่วยล่ะ ตัดสินใจให้ดีนะฮะ
สาวหนุ่มเป็นไงฮะคิดว่าเขาจะใช้ไหมครับคุณวาว
ถ้าไม่มั่นใจก็ให้ใช้ตัวช่วยดีกว่าค่ะ
อันนี้ประมาณห้าสิบห้าสิบอันนี้บอกว่าควรเลยควร อันนี้ให้ช่วยตัวเอง

ดูหน้าคุณน้ำทิพย์แล้วดูไม่ค่อยกังวลเลยไม่ต้องใช้

ต้องตัดสินที่คุณน้ำทิพย์เองนะครับว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ

มนี้แล้วที่คุณน้ำทิพย์ตัดสินใจไม่ใช้ตัวช่วยนะคะ
มาได้แล้วเพลงหนึ่งแต่เพลงที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้แหละ

ไม่ใช้ตัวช่วยนะครับก็หมายความว่าต้องร้องให้ถูกต้องเนื้อ
ทั้งเพลงนะครับจนกว่าเพลงจะจบเท่านั้นนะครับ
มาดูกันครับ เพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ

ยัง ใจฉันก็ยัง
ก็ยังก็ยังรักเธอ
เลขพศ เปลี่ยนปีเดือนเคลื่อนไปเสมอ
มใจฉันก็ยังรักเธอไม่เคยแปลเปลี่ยนตา
ความรักฉันมันเจอกันไม่ว่าปีไหนพศ เคลื่อน
ไปเคลื่อนไปเคลื่อนไป เหลือห้าม
สอคอสอจากดวงใจก็คือฟ้างาม
มีวันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์
ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิต
ประตูหัวใจก็ปิด ไม่เคยคิดรักใคร พอ
พศจะเปลี่ยนหมุนเวียนก็ช่างพศ
ใจฉันยังรอ ยังรอ ยังรอฝัน
ไฟ เลขพศเปลี่ยนปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป
ช่างพอสอนั้นเป็นไร แต่หัวใจ ฉันไม่เปลี่ยนตา
ร้องจบไปได้นะฮะแหมเราก็เป็นห่วงอยู่นะ
กลัวว่าจะ ขึ้นมาแล้วก็แหม่ยุ่งเลย

สุดยอดค่ะ เพราะแบบเพราะมากๆ
นี่ก็พอแล้วค่ะ ใช่ นะ

ถ้าคนไม่เคยเห็นตอนเสียงปกติเนี่ย

มาลุ้นกันเลยพร้อมกันนะครับว่าคุณน้ำทิพย์นะครับตอนนี้ร้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพลงนี้จะผ่านหรือไม่นะครับ
ถ้าเธอผ่านเธอจะได้หนึ่งหมื่นบาทและก้าวไปสู่เพลงที่สามนะฮะ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณน้ำทิพย์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

และ เพลงที่สองนะครับ มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณน้ำทิพย์

คุณน้ำทิพย์ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน